คุณผู้ชมฮะกลับมาที่บ้านเราเดี๋ยวจะไปทำบุญกันที่เจียงใหม่ครับ
ไปเจ้า พาไปเจียงใหม่ไปดูนี่ฮะ
ของแปลกของพิษดารโครงกระดูกพูดได้

ค่ะ ขอเชิญทำบุญถวายสังฆทาน ช่วยค่าน้ำค่า

กับผีไร้ญาติซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง
โอ้โหดูหลอนนะฮะแต่เขาชวนทำบุญ
โอเคนะเป็นช่วงกลางวันถ้าเป็นกลางคืนอาจจะไม่โอเค

จะวิ่งหนีเลยฮะไม่กล้าทำบุญด้วยเลยนะครับ
เป็นโครงกระดูกไอ้ห้อยไอ้โหนนั่งบนเก้าอี้
พนมมือยกไปยกมาสวมชุดไทยโบราณเสริมหล่อ

แล้วก็ที่สำคัญนะฮะคือพูดได้เชิญชวนประชาชน
มาทำบุญซื้อโรงศพและการให้ศีลให้พรนะครับ
โอ้โหแล้วคนก็สนใจนะคุณนะก็พุ่งตรงไปที่โครงกระดูกเหล่านี้

คณะกรรมการวัดสรรมะเกียงที่ตำบลสำราญราชนะครับ
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่เนี่ยนะฮะ
ได้นำหุ่นโครงกระดูกจำลองไอ้ห้อยไอ้โหน
คุณเคยดูไหมหนังจากวงตอนเด็กที่เราเรียกนะผี
ผีนะผี เออนี่นะผี อ๋อนี่นะผี

ก็เอามาตั้งไว้ในสาราหน้าหุ่นไอ้ไข่นะครับ

แล้วก็ดึงดูดความสนใจของประชาชนที่มาทำบุญที่นี่ด้วยนะครับ
ที่นี่ก็มีประชาชนมาทำบุญกันเยอะ
แล้วก็อดไม่ได้ที่จะเซลฟี่กับไอ้ห้อยไอ้โหนด้วยนะฮะ
ก็ร่วมกันทำบุญนะครับคุณผู้ชมครับ